พาผู้เสียหายไปเป็นผู้หญิงอายุสิบห้าปีเอง

หลังจากถูกชายวัยรุ่นเป็นลูกผู้มีอิทธิพล

ใช้ปืนจี้แล้วข่มขืนฮะใน

หลังจากผู้เสียหายไปนั่งเล่นกับน้องสาวผู้ก่อเหตุนะครับที่ห้องพัก
นอกจากนี้นะครับหลังเกิดเหตุยังมีคนอ้างตัวเป็นตำรวจสายสืบ
โทรมาเออผมขอเคลียร์เรื่องนี้นะเคลียร์คุยกันดีกว่ามาผมขอเคลียร์
โดยผู้เสียหายกับแม่ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้ว
ที่สอนอร่มเกล้าตั้งแต่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
เพิ่งจะเข้าแจ้งความกับตำรวจขออภัยครับกองปราบปรามนะครับ
แจ้งสองที่มากันเถอะนะทั้งสนร่มเกล้าแล้วก็ที่กองปราบปราม
ทนายเกรียงศักดิ์เปิดเผยบอกว่าหลังจากเข้าแจ้งความกับตำรวจกองปราบปราม
ผู้ปกครองของคู่กรณีมาเลยนะ มาเลยพยายามจะโทรมาขอเคลียร์
ขอให้ไปเจรจายอมความกันที่สถานีตำรวจ
แต่ยังไม่ได้มีการเสนอเรื่องของเงินเยียวยาอะไรนะ
พูดถึงการยอมความอย่างเดียว แม่ของผู้เสียหายก็วางสายไปเลยเพราะกลัว นะครับ
คดีดังกล่าวไม่สามารถยอมความได้เพราะเป็นการข่มขืนกระทำชำเราเยาวชนอายุสิบห้าปีนะ
ดังนั้นหากไม่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องคงจะไม่สามารถไกล่เกลี่ยเพื่อยอมความได้หรอก
หลังจากให้ปากให้ปากคำเสร็จเชื่อว่าพนักงานสอบสวนจะสามารถออกหมายจับผู้กระทำความผิดหนึ่งคนได้เร็วๆนี้
นายนิกนายนิกแสงสิรินาวินคนนี้เป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระบุว่า
นอกจากการโทรมาคุกคามแล้วฝั่งคู่กรณียังส่งคนนะครับ
ส่งคนมาคุกคามมาเคาะประตูถึงห้องนะคุณผู้ชม
นะครับคือบอกว่ารับเงินไปเถอะแล้วยอมความซะ
และยังบอกอีกด้วยว่า ตกลงจะมาปลอบหรือจะมาขู่เนี่ย
บอกว่าไงรู้ไหม ถ้าครอบครัวยังกล้าจะอยู่ที่เดิมก็อยู่ไปนะ
ทำให้แม่ของผู้เสียหายกลัวสิครับย้ายออกจากที่พักเดิมเป็นการชั่วคราว
ไปพักอยู่กับเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมชั่วคราวเนี่ย
นอกจากนี้นะครับยังมีเพื่อนผู้เสียหายอีกคนที่อยู่ด้วยกัน
ไม่ทราบว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือไม่
แต่หากตกเป็นเหยื่อก็ขอให้ผู้ปกครองพาแจ้งความเถอะนะ
เพื่อจะให้บุคคลนะครับที่กระทำความผิดได้รับโทษ
แล้วก็ย้ำว่าคดีนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีผู้ที่ถูกถูกแบบดำเนินคดีเพียงคนเดียวนะ
แต่คนที่อยู่ในห้องนั้นขณะเกิดเหตุแล้วไม่ยอมช่วยเหลือ
มีความผิดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ